ทีนี้ไปดูที่จังหวัดชนบุรี อันนี้เป็นเรื่องแปลกเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับแจ้งนะคะว่าไปพบศพชายวัย ห้าสิบเก้า ปี เสียชีวิตค่ะ
แต่ว่ารักษณะการเสียชีวิตคือนั่งพิงอยู่กับ บ่อดินลูกรังเก่ากว้างเจ็ดสิบสองไร่เนี่ยนะคะ
แล้วเนี่ยน้ำมันขังอยู่ประมาณครึ่งบ่อแต่ตัวเขาเนี่ยมันไม่ได้จมน้ำนะคะแต่นอนเสียเอ่อ
นั่งเสียชีวิตอยู่เจ้าหน้าที่ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นลมแล้ววูบหมดสติ
ทำให้เสียชีวิตค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายวันนี้นะคะ
พื้นที่หมู่สี่ตำบลหนองตำลึงอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
ก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะแล้วก็ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะเป็นบ่อดินร้างขนาดความกว้าง เจ็ดสิบสอง ไร่
น้ำมีอยู่ประมาณครึ่งบ่อความลึกจากขอบบ่อถึงน้ำเนี่ยประมาณสิบห้าเมตร
ขอบบ่อถือว่าชันมากแต่ว่าศพเนี่ยไม่ได้จมน้ำเนี่ย
พิงอยู่ในลักษณะนี้นะคะ เป็นศพของนายชวนส่องแสงอายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
อยู่บ้านเลขที่ สามสิบเก้าทับสอง หมู่สี่ ตำบลหนองหงส์
ลักษณะศพเสียชีวิตในท่าค่อนข้างแปลกนั่งอยู่ริมน้ำขาซ้าย
แช่ลงไปในน้ำขาขวาเนี่ยชันเข่ามือขวาเท้าไปที่ศีรษะ
สวมกางเกงยีนขายาวเสื้อยืดคอปกสีน้ำตาลแล้วสภาพศพคือน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามวัน
เพราะว่าเริ่มขึ้นอืดแล้วถูกแดดเผาเกรียมแล้วนะคะใกล้กับศพค่ะ
ก็ไปพบปืนฉมวกใช้สำหรับยิงปลาส่วนด้านบนขอบบ่อดินมีถุงปุ๋ย
ภายในถุงมีปลาช่อนสองตัว ห่างไปประมาณยี่สิบเมตร
ก็พบรถจักรยานยนต์สีแดงของผู้เสียชีวิตเนี่ยจอดอยู่ ซึ่งนางสาวขวัญฤทัยอายุ สามสิบสี่ ปี
เป็นลูกสาวของผู้ตายเนี่ยนะคะบอกว่า พ่อหายไปตั้งแต่ช่วงเช้าวันที่สิบหก
พฤศจิกายนที่ผ่านมาพยายามติดต่อพ่อก็ติดต่อไม่ได้
ที่ผ่านมาเนี่ยพ่อเคยหายไปแล้วก็จะกลับมาเอง ครั้งนี้ก็คิดว่าเอ๊ะ
ถูกตำรวจจับที่ไหนหรือเปล่าเพราะว่าพ่อก็เสพยาด้วย
จนกระทั่งมีคนมาบอกให้มาดูที่บ่อดินก็เลยมาพบศพพ่อเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะคะ

เปล่าค่ะเดี๋ยวพ่อเขาก็มา เหรอ ปกติหายไปไหนก็กลับมา นี่หายไปวันเราคิดว่าเราคิดว่าพ่อไปไหนอะ ค่ะ โดนตำรวจจับครับพ่ออยู่
ตำรวจจับค่ะ ค่ะ ว่าโดนตำรวจจับ ในความเห็นคิดว่า
พ่อไปไหนรู้เสียชีวิต ทุกวันเดี๋ยวมันก็ลื่นลงไปหรอก สงสัยเขาลมนะคะเพราะพ่อเขา เขาเจียเจียไออะไรอะเขาเจีย เหล็กอะแล้ว เอาที่ใส่ใส่ชูชีพ ใส่ตัวไว้ก่อน

หายหายยังไม่ดีเลยแกก็มาเนี่ย

บอกว่าผู้เสียชีวิตก็เป็นลูกบ้าน
แล้วก็จะใช้ปืนฉมวกในยิงปลา
สาเหตุก็คาดว่าระหว่างที่ยิงปลาแล้วแล้วเดินลงไปในบ่อดิน
เพื่อจะดึงปลาขึ้นมาจากน้ำเนี่ยอาจจะเป็นลม
แล้วทีนี้ไม่มีแรงจะปีนกลับขึ้นมาจากบ่อค่ะ
ก็ทำให้หมดสติอยู่ตรงนั้นไม่มีใครเห็นไม่มีใครช่วยเหลือ
แล้วก็เสียชีวิตในสภาพท่านั่งอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ